เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีที่สำคัญของครอบครัวพ่อเจตจากกรุงเทพมหานครนะครับที่จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้ครอบครัวเราเตรียมตัวมาดีไหมครับ

สู้ไหมครับ พร้อมนะ สู้ครับสู้ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญพ่อเจดมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
รู้สึกยังไงบ้างพ่อ ตื่นเต้นครับ ตื่นตื่นตื่นเต้น

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งจัดเรียงสินค้า
เรื่องที่สองเพลงลูกทุ่ง
เรื่องที่สามมวยไทย
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าความรู้ระดับชั้นอนุบาล

เรื่องบ้านของเราครับ

เห็นบอกว่ามีรูปมีสัตว์น้ำอยู่ด้วยเหรอฮะ
มีทั้งม้าน้ำมีปูมีหอยมีปลาหมึก

อยู่ที่หมอนใบนี้แหละคำถามอะ ไม่ต้องไปที่ไหนเลยไม่ต้องไปที่ใบของคนอื่นเลย

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปูในหมอนใบนี้มีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียว
ตัวเลือกที่สองสีเหลือง
ตัวเลือกที่สามสีครีม
ตัวเลือกที่สี่สีฟ้า
อยู่บ้านนี้มา ยี่สิบหก ปีแล้ว มีหมอนอยู่สองใบหมอนประจำตัว
นอนหนุนมันทุกคืนเลยแต่ไม่ได้สังเกตจำลายไม่ค่อยได้
ตัวเลือกที่สี่ครับ สีฟ้าครับ
ตัวเลือกที่สี่สีฟ้าครับ

ยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่น้องขึ้นมาตอบ

เรียงสินค้าเรื่องเพลงลูกทุ่ง
เรื่องมวยไทยเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาล

ขอเชิญแม่น้องมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่น้องถ้าเป็นแม่เลือกก่อนแม่จะเลือกตอบเรื่องไหน
เรื่องในบ้าน ใช่ บ้านใช่ไหม แล้วถ้าสมมุติว่าแม่ตอบเรื่องบ้านแม่จะ

เลือกสลับกันซะงั้นเออนะ
แต่พ่อเลือกแล้วนะเคยเห็นพ่อสอนมวยไหมล่ะ

พอที่จะรู้จักแม่ไม้มวยไทยบ้างไหม?
เคยได้ยินไหมที่เขาคุยกันอะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ

เดินมวยเข้าชกด้วยหมัดขวา

ทะแยงเฉียงด้านขวา

น้ำหนักตัวลงบนเท้าขวา
ใช้แขนซ้ายปัดหมัดให้พ้นใบหน้า
มือขวากระแทกไปที่หัวไหล่
ด้านในของฝ่ายลุกทันที

ท่าปักษาแหวกรัง

ถ้าตาเถนค้ำฝัก

เพราะชอบมวยไทยมา ยี่สิบ กว่าปี

ก็จะเห็นพ่อซ้อมมวย
แม่จำไม่ได้ว่าพ่อสอนท่าอะไรบ้าง
ตอนพ่อเลือกข้อนี้ให้แม่ไม่รู้ว่าแม่จะตอบข้อนี้ถูกหรือเปล่า
ข้อหนึ่งค่ะ ท่าสลับฟันปลา
ตัวเลือกที่หนึ่งผ้าสลับฟันปลาครับ

เอาใจช่วยอยู่นะครับแม่ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ให้ซะค่ะ ซะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องซะขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคือเรื่องจัดเรียงสินค้า
เรื่องเพลงลูกทุ่งและเรื่องความรู้ระดับชั้นอนุบาล
จัดเรียงสินค้าค่ะ จัดเรียงสินค้า
ขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องซ่ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จบ
หนูเคยทำอาชีพเรียงสินค้าเหรอครับ?

เรียงสินค้าประเภทอะไรบ้างครับ
อย่างเลยอะจ้ะ แสดงว่าหนูเคยอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อเหรอ?

อู้คุ้นเคยพร้อมไหม

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีชั้นสำหรับจัดเรียงสินค้านะครับ

จะมีขวดเล็กขวดใหญ่จะมีกะหรี่ปั๊บนะครับ
มีแยมโลมีแซนวิชมีเวเฟอร์แท่งนะฮะ
แล้วก็จะมีน้ำมะพร้าวนะ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเดี๋ยวต้องจัดเรียงขึ้น
ออเดอร์ที่เราสั่งเอาไว้นะครับ
ที่ตามใบสั่งให้ถูกต้องนะครับ
แต่ซะต้องการผู้ช่วยไหม

ก็คือใบสั่งให้จัดเรียงขึ้นชั้น

และกติกาสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เรียงสิ่งของตามใบสั่งให้ถูกต้อง
ภายในเวลาสามนาที
ทำงานที่ร้านสะดวกซื้อมาหนึ่งปี
ทำหน้าที่จัดเรียงสินค้าตามใบออเดอร์
พอได้ยินโจทย์นี้แล้วรู้สึกว่า

เวเฟอร์แท่งสามถุง

น้ำเปล่าขวดเล็กสี่ขวด

กะหรี่ปั๊บห้า

จ้ะ เอาบอกมาเลย แยมโลสาม แยมโลสามจ้ะแม่ แซนด์วิชสาม

น้ำเปล่าขวดเล็กสามน้ำมะพร้าวสี่

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

ยำโรลสองแซนด์วิชสี่

น้ำเปล่าขวดใหญ่๓

น้ำเปล่าขวดเล็กสี่

สี่แม่
เวเฟอร์แท่งสาม เวเฟอร์แท่งสามจ้าแม่
หมดแล้วนั่นแหละใช่เลยเร็วเร็วเร็ว

ทั้งเวเฟอร์แท่งและน้ำเปล่าขวดใหญ่นะครับ

ขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับขอบคุณมากครับ

ซ่าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ความรู้ระดับชั้นอนุบาลครับ
ขอเชิญน้องไมค์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จริงแล้วน้องมายชอบทานผลไม้ไหมลูก

คำถามก็เกี่ยวกับเรื่องผลไม้นี่แหละลูก

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ผลไม้ใดต่อไปนี้

เยอะที่สุด

หนูเรียนจบอนุบาลแล้วค่ะ

หนูชอบกินผลไม้ทุกอย่าง
ชอบกินกล้วยมากที่สุด

ลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพ่อเจดนะครับ
ไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ ทำได้หรือไม่ได้ครับ

จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น